นี่นี่นี่ไม่บอกไม่รู้นะว่าพี่เหล่านี้คือพี่ตำรวจ

มาหมดเลยค่ะคุณมาทั้งเงาะมาทั้งทุเรียน

ทางสถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์
ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอำเภอทุ่งสงศ

ร่วมกันจัดขึ้นยิ่งใหญ่อลัง
การมากเป็นการสร้างจิตสำนึกขับขี่ปลอดภัยให้กับประชาชน
ในช่วงงานประเพณีชักพระที่จะมาถึงในออกพรรษานี้
บรรยากาศในขบวนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะ
มีทั้งประชาชนชาวทุ่งสงศ์เป็นพันคนเลยมาร่วมกันเดินขบวนแบบจัดเต็มอะ
คือไม่ได้มีแต่พี่ตำรวจเท่านั้นคุณผู้ชม
ก็คือว่ามีประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งสงศ
หรือว่าชาวนครศรีธรรมราชมาร่วมขบวนกันเยอะแยะมากมาย
จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมการแสดงชุดดรัมเมเยอร์
ป้งชึ่งชึ่งป้องชึ่งก็มีเหมือนกัน
จัดเต็มหนังลุงนั่งลุงน่องเน่งน่องแกละน่องเน่งน่องแกละมาหมด
นี่นครศรีธรรมราชนี่ก็ต้องมีแบบนี้แหละ
ใช่แล้วก็มาแบบนี้เลยมีหนังลุงมีนุ้ยมีเท่งมาหมดเลยนะคะ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นกันมากเลย
แต่ที่ทำเอาฮาที่สุดเนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้กับความกล้าหารของนี่ค่ะคุณ
เหล่าบรรดาคุณตำรวจค่ะเขายอมสลัดเครื่องแบบสุดเท่
แต่งกายด้วยเนี่ยชุดแฟนซีสุดวาบวิวเป็นชุดเกาะอก
คือไอ้ชุดเกาะอกเดี๋ยวจะได้ดูนะเป็นชุดเกาะอกที่ช่วงนี้กำลังฮิตมาก
ใช่เหมือนพี่โน๊ตอุดมใส่เป็นชุดเกาะอกกางเกงเอวสูง
นี่คือมันเป็นเกาะอกที่เป็นกางเกง
ถูกเพลงรองรวยของพี่โน๊ตอุดม
โอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ยนี่คือตำรวจนอกเครื่องแบบของจริง
นี่คือตำรวจตัวจริงเสียงจริงไม่ใช้สแตนอิน
สวัสดีครับสารวัตรครับครับนะคะก็หลายคนก็ถึงกับกลั้นหัวเราะไม่ไหวอะคุณสนุกสนานนี่ลองรวย
ก็เป็นสีสันเล็กน้อยภายในงานที่นำมาฝากกันนะคะ
พี่ตำรวจเขาลงทุนกันขนาดนี้แล้วอะนะยังไง
ใครที่จะเดินทางมาที่ประเพณีชักพระ
ออกพรรษาชาวทุ่งสงศ์หรือว่า

ก็ปฏิบัติตามกฎเพื่อลดอุบัติเหตุกันด้วย

ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ

ใช่คือเขาก็รณรงค์กันในทุกเทศกาล
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานไหนที่มีคนที่เขาต้องไปรวมตัวกันเยอะ
มีการเดินทางมีการจราจรที่หนาแน่น
ถูกต้อง ถูกต้องแต่เป็นการรณรงค์ที่สร้างสีสันมากๆเลยก็ต้องบอกกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
ให้ประชาชนชาวทุ่งสงศ์เขาตื่นตัว
แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเราก็ต้องแบบว่าให้ความสำคัญ
เรื่องของการขับขี่ยานพาหนะที่สำคัญเลยนะคะ
มีสติก่อนสตาร์ทและเมาไม่ขับ